คุณผู้ชมเคยไปขอรับเลี้ยงแมวหรือว่าเอาแมวที่แบบบางทีเราอาจจะมีเยอะแล้ว
แล้วก็ไปส่งต่อให้คนอื่นเลี้ยงแบบนี้เคยไหมคะ?
แล้วเคยติดตามดูไหมว่าเอ๊ะแมวที่เราให้เขาไปเนี่ย
มันอยู่สุขสบายดีไหมเลี้ยงน้องเป็นยังไงแบบไหน
เขาเรียกอะไรนะหาบ้านให้แมว หาบ้านให้แมว
ซึ่งมันมีในกลุ่มในเพจในเฟซบุ๊คอะไรแบบนี้มีเยอะค่ะ
ปรากฏว่ามันมีพระรูปหนึ่งเขาทักมาบอกว่าเขาชอบแมวมากเลย
อยากจะเลี้ยงเจ้าของแมวก็ให้ไปนะคะ
แล้วสุดท้ายภาพที่เห็นคือเขากินแมวค่ะอืม
พระกินแมว ไปขอแมวมาเลี้ยงเนี่ยเหรอ
มันคงไม่ใช่คำว่าเลี้ยงแล้วล่ะเพราะว่านี่คือคลิปที่มีการแอบถ่ายได้
แล้วได้ยินเสียงแมวร้องไหมคะ กินแบบสดสดอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ไม่รู้ว่ากินหรือแค่กัดหรืออะไรแต่ว่า เอาเป็นว่า
ขอรับแมวไปกี่ตัวก็ตายทุกตัวค่ะพี่อุ๋ย
แล้วที่พื้นกุฏิเนี่ยเลือดแมวกระจายเต็มไปหมดเลย

เขาเอาลูกแมวจะไปมอบให้กับพระคิม

เพราะว่าขาดจากการเป็นพระไปแล้ว

เป็นอดีตพระลูกวัดวัดไตรสรณาคม
อยู่ที่อำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเซา

เขาเปิดเฟซบุ๊กขอรับเลี้ยงแมว
จังหวะที่เธอกำลังจะเอาลูกแมวไปให้อะ
เพราะเอิญต้องบอกว่าโชคดีแล้วกัน
ไปเจอพระลูกวัดอีกคนนึง

โยมอัตมาพูดตรงนี้สั้นเลยนะ

คิมเขาไม่ได้เอาแมวมาเลี้ยง

บางทีก็เอาไม้เอาเข็มศักยันต์
ทิ่มแทงซากแมวแล้วเอาไปจุดไฟเผา

แปดสิบกว่าตัวแล้วที่ต้องสังเวยชีวิต เอาแมวใส่ อังสะแล้วก็ ผ้าจีวรทุบทุบเสร็จแล้วก็มา
สักมากัดคอแมวมั่งกัดหูแมวมั่ง อ่าสักสักคอแมวที่ฝังด้วยเผาด้วย นี่นี่มีถุงพลาสติกนี่มันคือคือว่า ทั้งนั้นเลย เอาเข็มสัก
มันมีลูกแมวด้วยนะมันตกแล้วสิบสองตัว

โอ้โหนี่ขนาดไม่ใช่ธาตุแมวยังสะเทือนใจเลยอะ

และที่พื้นเนี่ยค่ะก็เลือดแมวทั้งนั้นเลย

จับตัวในคิมทันทีเลยนะคะนี่ซากแมวที่เอามาวางเรียงกันอะ

ให้การภาคเศษผมไม่ได้ตั้งใจทำให้แมวตาย

แต่แมวมันช็อกแล้วก็ตายเอง
ผมไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเอาไปฝังดิน

ตัวส่งฝากขังศาลเลยนะคะ
ไปตรวจสอบกุฏิที่ในคิมพักอาศัย

กัญชาอยู่ในกล่องพลาสติกสองกล่อง
เจอขวดยาแก้ไอจำนวนมาก

น้ำกระท่อมที่แช่อยู่เต็มตู้เย็น

นี่ คือต้องนิ้วหูน้ำกระท่อมเต็มแบบ
ไม่มีที่จะใส่แล้วมั้งคะนั่นน่ะ
อะนี่ดื่มหรือขายเนี่ย
เข็มศักยันต์นี่ตามรายงานเขาบอก
เอาไปเอาไปทิ้มแมวแล้วเอามาทิ้มตัวเองเลย

มีเลือดแมวมาปนในเลือดตัวเองเป็นลายศักดิ์อย่างนี้หรอ

ก็คงต้องรู้ไหมเพราะไม่งั้นพระลูกวัดคงไม่สามารถ
เตือนคนที่จะเอาลูกแมวอีกตัวนึงไปให้ได้
ตอนนี้ก็มีการค้นหาหลังกุฏิเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ข้างป่าช้า

ตอนนี้กู้ภัยก็กำลังทำหน้าที่ทำงานกันอยู่

ยังไงก็ศึกแน่นอนนะถูกดำเนินคดีศึกแน่นอน